เหตุการณ์นี้สยองมากนะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นเมื่อเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมา
กระบะคันหนึ่งเขาแต่งซิ่งมา
ปรากฏว่าไปพุ่งชนคน

คนที่โดนชนร่างเกือบขาดสองท่อนเลยค่ะ

ตรงนี้แถวถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะ
อยู่ใกล้กับปากซอยเทียนทะเล ยี่สิบหก เขตบางขุนเทียน

ผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะอายุประมาณสักหกสิบกว่าเนี่ยนะ

แล้วสภาพร่างเกือบขาดสองท่อนนะคะ
ผู้ตายใส่เสื้อโปโลสีขาว

แล้วห่างออกไปเนี่ยนะเจอโตโยต้า
เป็นกระบะสี่ประตูสีขาวลักษณะแต่งซิ่ง
หน้ารถกระบะเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดู

ฝากระโปรงหน้ารถกระบะนี่ดูสิ
หลุดออก มาแบบ เนี้ย โอ้โ ฮ ชนแรงขนาดนี้เลยเหรอ?
ชนแรงมากดูกันชนฝากระโปรง
กระจกฝั่งซ้ายเนี่ยมีรอยแตกบุบยุบเนี่ยนะคะกระจกเนี่ย
แล้วคนขับเนี่ยยังตกใจมากค่ะตกใจแบบไม่สามารถที่จะให้การอะไรได้

พนักงานสอบสวนก็ต้องเอาตัวคนขับรถกระบะคันนี้

แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะขับรถโดยประมาท
จากการสอบสวนเบื้องต้นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอก
เขาบอกว่าคุณลุงคนนี้ที่เสียชีวิตนะนะ
มักจะไปเดินตรงถนนเส้นนี้ประจำ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณลุงคนนี้พักอยู่ที่ไหน
ดังนั้นก็เบื้องต้นนะคะส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แล้วเดี๋ยวต้องพยายามติดต่อประสานญาติ
เพื่อให้มารับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ